นี้จะพาไปกินต้มขาวแห่งจังหวัดพิศนุโลก
เมนูจะน่าทานขนาดไหนรีบไปเลย

ตั้งอยู่ริมแม่น้ำน่านใจกลางเมืองพิสุนโลกบ้านคุณชนะ
ร้านแห่งนี้นะคะเป็นของคุณธีรโชธนาธมนตรีค่ะ
ซึ่งเขาขายอาหารหลากหลายนะ
มี ไทยมี จีนมีฝรั่ง แล้วก็ เน้นไป ที่เมนู อาหารซี ฟู้ดด้วย ค่ะคุณ การ สั่งแต่ละรอบ เนี่ยมันคืออาหารทะเลสดอะเนอะ พี่ มัน ก็จะได้มาไม่เหมือนกัน ในแต่ละครั้ง
วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาชิมเมนูที่หายาก
มีชื่อว่าต้มขาวนั่นเอง
สีขาวคล้ายขาไก่เหมือนกันนะ
เขาบอกข้าวต้มขาวเนี่ยเป็นเมนูที่มีต้นกำเนิดจากจีนค่ะ
เน้นเครื่องเทศและสมุนไพรจีนเป็นหลักเลยค่ะ
รสชาตินี่นะเผ็ดร้อนซาบซ่า
แล้วคนจีนนะจะนิยมกินเมนูต้มขาวเนี่ย
เพื่อดับคาวจากเมนูเนื้อ

บำรุงโลหิตปรับธาตุภายในด้วยค่ะ
พวกสัตว์ทะเลเต็มเลยค่ะ ปลากระพง พวกซีฟู้ดอะ
ปลาหมึกกุ้ง ลูกค้าติดอกติดใจค่ะแล้วนอกจากนี้เห็นไหมคะบนโต๊ะมีเมนูมากมายนะ
ปูผัดผงกะหรี่กุ้งแช่น้ำปลา คืนวันแป๊บนึงสเต็กเนื้ออย่างที่คุณบอกไปโอ้อีกมากมายหลายอย่างนะคะ
เรียกว่าซีฟู้ดจัดหนักจัดเต็มเต็มโต๊ะแบบนี้เลยครับถ้าใครอยากจะไปลิ้มลองรสชาติด้วยตัวเองนะคะ
เราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้แล้วนะที่พิษณุโลกนะเก้าศูนย์เก้าห้าสามหกศูนย์สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะโทรไปถามโทรไปจอง
แบบแร สั่งได้คุณอยากได้แบบไหนคุณชอบแบบไหน กุ้งนึ่งหมึกนึ่งมะนาวโอ้ยน้ำลายแตกเอาล่ะใคร